วันนี้ค่ะผู้สื่อข่าวยังคงทำงานต่อไปนะคะ
โดยเฉพาะการรอพบสอรผู้บัญชาการเนี่ยนะคะ
มาแถลงข่าวสรุปปิดงานกันอีกสักครั้งหนึ่ง
รวมทั้งปิดศูนย์สื่อมวลชนด้วยนะคะ
ส่วนการทำงานในถ้ำน่าจะมีต่อไปอีกประมาณ สองถึงสาม วัน
เพื่อลื้อถอนอุปกรณ์ต่างออกมาให้หมด

เปิดเผยอาการของหมูป่าทั้งสิบสามชีวิตว่า
ทุกคนปลอดภัยไม่น่าเป็นห่วง

ส่วนญาตินั้นสามารถเยี่ยมได้ผ่านห้องกระจกระยะสองเมตรนะครับ
ติดตามพร้อมกันกับคุณพัชรวรินพัชรประพานันท
รายงานสดมาจากโรงพยาบาลเชียงบรายประชานุเคราะห์ครับ

หลังจากเมื่อคืนนี้นะคะทีมเจ้าหน้าที่นั้น
ได้นำทีมหมูป่าทั้งสิบสามคน
ส่งที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์

ทางด้านแพทย์ทีมของโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ค่ะ
ก็ออกมาแถลงข่าวเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะคะเกี่ยวกับอาการแล้วก็แนวทางการรักษา
ซึ่งบอกว่าทุกคนนั้นอยู่ในเกณฑ์ปลอดภัยค่ะ
นายแพทย์ธงชัยเลิศวิไลรัตนพงศ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่
และนายแพทย์สำเริงศรีแก้วรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
แถลงรายงานความคืบหน้าทางการแพทย์กรณีการดูแลรักษาและอาการของทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม คนนะคะว่า
กลุ่มแรกที่มีจำนวน สี่ คนอายุ สิบสี่ถึงสิบหก ปี ที่เข้ารับการรักษาตั้งแต่วันที่ แปด กรกฎาคมที่ผ่านมา
วันนี้ค่ะทุกคนสดชื่นดีสามารถลุกนั่งทำกิจวัตรประจำวันรับประทานอาหารปกติได้
โดยทีมแพทย์อนุญาตให้ญาตินั้นเยี่ยมได้โดยสวมชุดป้องกันตามมาตรฐานการป้องกันควบคุมโรค
ซึ่งจะอยู่ห่างจากเด็กในระยะสองเมตรและงดให้สัมผัสค่ะ
ส่วนกลุ่มที่สองนั้นนะคะ สี่ คนอายุ สิบสองถึงสิบสี่ ปี ที่เข้ารับการรักษาตั้งแต่วันที่ เก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
ล่าสุดสามารถพูดคุยตอบโต้ได้ดีไม่มีไข้รับประทานอาหารปกติได้แล้ว
ขณะนี้ไม่ต้องปิดตาสามารถมองสู้แสงได้ดี ส่วนผลเอ็กซเรย์ปอดปกติ แต่ยังต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องนะคะ
และทีมแพทย์ก็อนุญาตให้ญาตินั้นเข้าเยี่ยมได้เช่นกันค่ะส่วนกลุ่มที่สามเมื่อวานนี้นะคะห้าคนที่เดินทางมาถึงโรงพยาบาล
ผลตรวจการประเมินจากทีมแพทย์พบแรกรับสัญญาณชีพความดันโลหิตดีค่ะไม่มีภาวะอุณหภูมิร่างกายต่ำ
ผลเอ็กซเรย์พบปอดอักเสบเล็กน้อยหนึ่งคนนะคะ ทุกคนทีมแพทย์ได้ให้สารน้ำทางเส้นเลือดดำแล้วก็ฉีดวัคซีนป้องกันบาดทะยักและพิษสุนัขบ้า
ให้วิตามิน บี หนึ่ง แล้วก็ยาปฏิชีวนะทางหลอดเลือดดำตามแผนการรักษาและวางแผนให้ผู้เชี่ยวชาญนั้นเข้าไปตรวจร่างกายโดยละเอียดอีกครั้ง
ได้แก่การประเมินสายตาการมองเห็นโภชนาการและภาวะจิตใจ ซึ่งทางนี้นะคะได้ส่งตัวอย่างไปตรวจเพื่อหาเชื้อไวรัสอุบัติใหม่ที่อาจจะพบได้
พร้อมกันนี้ค่ะแพทย์ก็อนุญาตให้ญาตินั้นเข้าเยี่ยมผ่านห้องกระจกตามเวลาที่กำหนดค่ะ
ทุกคนก็ได้รับการรักษา เหมือนกันกับในกลุ่มที่หนึ่งและกลุ่มที่สองครับคือได้สารน้ำนะครับได้วัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าวัคซีนป้องกันบาดทะยักนะครับได้รับวิตามิน บี หนึ่ง นะครับแล้วก็ได้รับยาปฏิชีวนะทางหลอดเลือดดำตามแผนการรักษานะครับ ในวันนี้ก็วางแผนให้ผู้เชี่ยวชาญเข้ามาประเมินนะครับในเรื่องของสายตาการมองเห็นนะครับโภชนาการภาวะจิต
ใจนะครับ แล้วก็การส่งตรวจ เชื้อหาหาเชื้อไวรัสอุบัติใหม่ที่เราส่งไปก็ทำเหมือนกันในทั้งสามกลุ่มนะครับ
นอกจากนี้นะคะหลังจากทั้งสิบสามคนเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
ด้านคณะครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรุนราช
ก็ได้รวมกันออกมาให้กำลังใจทีมหมูป่าที่ด้านหน้าโรงเรียนเมื่อเช้านี้นะคะ
ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้ค่ะก็อยู่ตรงกันข้ามกับหอผู้ป่วยเฉพาะกิจค่ะ
ค่ะและทางนายแพทย์ธงชัยนะคะท่านก็บอกเพิ่มเติมอีกค่ะว่า
สำหรับผู้ที่ปฏิบัติงานบริเวณด้านหน้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะคะ
ได้ให้บัตรเฝ้าระวังโรคเอาไว้แล้วก็แนะนำนะคะ
หากเกิดอาการผิดปกติคลื่นไส้อาเจียนปวดศีรษะหายใจไม่ออก
หลังจากนี้ภายในสองสัปดาห์ให้รีบพบแพทย์ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านทันทีค่ะ
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์จังหวัดเชียงรายค่ะ